ท่านผู้ชมครับเราพยายามตามหาความจริงให้นะฮะ
อยู่แถวเหนืออ่างเก็บน้ำทรายทองที่นครนายก
ถ่ายเจอจริงนะ ไม่ใช่ว่ามาหลอกมาลวงกัน
มาทำคลิปตัดต่อหลอกลวงเนี่ยไม่ใช่
ท่านดูนี่ไว้ก่อนนะฮะภาพที่เขาถ่ายเห็นเนี่ยนะฮะ
ที่เราวงให้อะบินไปบินมานะไม่อยู่กับที่เลย

เอออะไรเนี่ยเอาเป็นว่าอย่างนั้นอะ
คลิปนี้บันทึกเอาไว้สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
อ่างเก็บน้ำทรายทองตะบนเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
คนที่บันทึกได้หนึ่งในนั้นคือคุณท็อฟฟี่คุณท็อฟฟี่วงสามบาทห้าสิบใช่ไหม
ที่เขามี รายการเกี่ยวกับตลกอะไรพวกนี้ด้วยพิธีกรด้วย เป็นนักแสดงตลก
ในยูทูปตัวเองบอกไปเฝ้าสังเกตการณ์ตามความเชื่อของกลุ่มศิลปินเพื่อสังคมกว่ายี่สิบชีวิต
เขาเลยไปรอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

คุณดิวพัทรพลหรือว่าดิวเดอะสตาร์
เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปรอดูด้วยแล้วก็เห็นเช่นกัน
เขาบอกว่าเขาเนี่ยสื่อด้วยจิตถึงได้ด้วย
เดี๋ยวฟังดิวก่อนฟังดิวที่เล่าให้ฟังไว้นะฮะ
ทางผมแล้วก็พี่ท็อฟฟี่เนี่ย
จะพยายามนั่งสมาธิเพื่อเป็นการสื่อกับเขา
ผมคิดว่าการสื่อสารที่ดีแล้วก็เร็วที่สุด

มันเดินทางเร็วแล้วก็ไกลอาจจะไกลถึงเขา
การจุดทูปไหว้เจ้าที่สิบหกดอกแบบ

แล้วเราจะมีภารกิจไปต่ออีกไหมคะแบบไปดู

อยากจะลองชวนมาดูกันพิสูจน์กันดีกว่า
ถ้าเกิดได้เห็นกับตาแล้วอาจจะเชื่อ
อย่าอย่ามองพวกผมว่าพวกผมแบบบ้า

เดี๋ยววันไหน ใกล้ๆวัน แล้วจะบอกเราจะไปรอดู ที่ ระนองอ๋อ
เพราะว่าเขานั่งสมาธิสื่อกระแสจิต
แล้วก็บอกกล่าวกันก่อนจุดทูบสิบหกดอก
บอกเจ้าที่เจ้าทางว่าจะมาจุดไหนยังไง

แล้วเดี๋ยวจะมาอีกงวดหน้าเนี่ยวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง

เป็นครั้งหน้าก็ได้คราวหน้าก็ได้
มีคนมาคอมเมนต์หาว่างมงายมั่ง

ฝากระวังไว้ด้วยเดี๋ยวจะถูกดำเนินคดีได้นะ
หากใครไม่เชื่อไปพิสูจน์ด้วยกันก็แล้วกัน

รู้สึกจะวันที่ยี่สิบสามกันยามั้ง

ถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ทางปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำทรายทองนะฮะ

ตอนนี้๓๕ปีแล้ว
หอยหอมก็ได้เพราะบางทีคนก็หาหอยหอมกินกันเนี้ย

ส่วนตัวคิดมากว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละมากกว่าเลย

มันไม่ใช่เรื่องจริงอะพี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะแล้วมันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนด้วย
เราก็ถามชาวบ้านว่าถ้าไม่เชื่อแล้วมันจะเป็นอะไร

ที่บริเวณสรรอ่างเก็บน้ำนะฮะ

ทางเข้าอะไรพวกนี้ก็มีเรารอจนมืดสนิท
แล้วเอาโดรนของเราบินขึ้นเลย อ่าดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงเวลาถ่ายออกมาได้
ไฟของโดรนเราเนี่ยสีแดงแดงนะค่ะอ่านี่นะฮะ กระสืออีกป่ะเนี่ย
ไม่ใช่นี่ขึ้นไปเลยอย่างนี้นะขึ้นท้องฟ้าไปเลยแล้วใช้กล้องมือถือถ่าย
เพราะว่ากลุ่มของคุณออฟคุณท็อฟฟี่กับคุณดิวเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้กล้องมือถือใช้มือถือถ่าย
ใช่ไหมเราก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนะฮะพอบินขึ้นไปสูงสูงก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายภาพ
ดวงไฟดวงเล็กมันก็ลอยอยู่นะ ให้โดรนบินแบบไปมาช้ามั่งบินแบบผาดโผนแบบในคลิปบ้าง
แต่ว่าไฟของเรามันสีแดงอะ ยังไงเราก็เห็นสีแดง นะแต่ในคลิปที่คุณท็อฟฟี่คุณดิวกับเพื่อนๆเขาไปเจอเนี่ย ไม่เหมือนกันเนอะ อืม
มันออกสีขาวขาวส้มส้ม เออเนี่ยเราลองเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยอันนั้นไฟป้ายทางเข้ารีสอร์ทนะ ไฟในรีสอร์ทเห็นไหมไฟโดรน นะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลองลองย่อจอแล้วเอาเอาคลิปของคุณท็อฟฟี่กับคุณดิวที่ถ่ายได้เนี่ยเอามาเทียบหน่อยกับโดรน นะ
จะเห็นว่าของเขาเนี่ยมันออกสีขาวนะ เห็นไหมเห็นไหม อ่าแต่โดรนเนี่ยมันจะชัดว่าออกเขียวๆแ มันไม่เหมือนกันลักษณะ

เราก็อยากรู้นะเราก็เลยไป พยายามหาคำตอบค่ะไปถามนาวาอากาศเอกถากูลเกิดแก้ว
คนนี้เขาเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมการเฝ้าระวังและบริหารจัดการการจราจรทางอวกาศ

ใช่ค่ะอันนี้เป็นสถานีอวกาศที่ทางสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย
เขาจะคอยส่งพวกเชื้อเพลิงอาหารต่างขึ้นไปเพื่อสำรวจนอกโลก

จำลองตำแหน่งสถานีอวกาศนานาชาติบนท้องฟ้าดูค่ะว่า
ณวันที่กลุ่มคุณท็อฟฟี่เขาไปรอที่นครนายกเนี่ย
ไอสถานี ไอ เอส เอส มันเคลื่อนที่ผ่านนครนายก
อยู่จริงหรือเปล่าในช่วงวันเวลานั้น สิบเจ็ดกรกฎาคม
ตีสี่กว่ากว่าตีสี่ห้าสิบถึงตีสี่ห้าสิบห้าอืม
เคลื่อนผ่านจังหวัดนครนายกจริง
เหนืออ่างเก็บน้ำทรายทองนครนายกเลยมองเห็น
ใช่ค่ะนาวากาศเอกฐากูลเลยบอกว่า
มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระยะห่างจากพื้นโลกเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ดถึงสี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรค่ะ
อาจารย์แกเอาภาพที่เคยถ่ายที่ดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่มาให้ดูด้วยนะคะ
จะเป็นมุมภาพที่กว้างกว่าของคุณท็อฟฟี่
เห็นเป็นจุดเล็กเล็กแล้วก็พอตั้งมุมกว้างเนี่ย
จะเห็นการเคลื่อนที่ค่อนข้างจะชัดเจน ครับ
เห็นเป็นไฟดวงเดียวเนี่ยคุณผู้ชมค่อยดู
มันจะเป็นจุดเล็กแต่มันจะเคลื่อนที่เป็นเหมือนแบบ
การโคจรของดวงดาวตามวงรอบอวกาศ

มันอยู่สี่ร้อยกว่ากิโลเมตรห่างจากโลกค่ะ
ก็เลยคิดว่าคลิปที่คุณท็อฟฟี่ถ่ายได้
ซึ่งแต่อาจารย์ก็ทิ้งท้ายไว้นะครับ
บอกว่าก็ต้องรอการพิสูจน์จากชัดเจน

ว่าคลิปที่มีคนถ่ายติดที่นครนายกเนี่ย

ทางกระแสจิตว่าจะนัดหมายมากันตอนไหน

กันยายนถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบสามกันยายนที่จังหวัดระนอง
คืออันนี้คือนัดหมายเขาคือบอกเขาให้เขามา

แต่อย่างวันนั้นเข้าไปเขาบอกว่าเขาก็ไปตามที่เขาสื่อกระแสจิตไง
แล้วทำไมมันถึงวงรอบมันถึงพอดีกับสถานีอวกาศที่อาจารย์บอกใช่ไหม
ตรงนี้มันก็เดี๋ยวที่ละนองกันยายนไปรอดูอีก
แต่ว่าส่วนตัวดิฉันคิดว่าถ้ามนุษย์ถ้ามนุษย์เราอยู่บนโลกได้อะ
ดาวอื่นก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่เหมือนกันนะ